ทีนี้คุณผู้ชมคะในโลกออนไลน์มีการพูดถึงกรณีหญิงตั้งคันหกเดือน
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายบอกว่าเป็นอดีตแฟน
ทำร้ายเพราะว่าหึงเพราะว่ามีเพื่อนผู้ชายเนี่ยพาไปซื้อขนม

ตำรวจออกหมายเรียกไปแล้วสองครั้ง
ตำรวจบอกว่าถ้าครั้งที่สองยังไม่มาต้องออกหมายจับนะคะ
ลากกับปูนถนนปูน ก็คนเห็นเหตุการณ์ก็ แต่เขาไม่ช่วย
เพราะว่ามันเหมือนเป็นเรื่องผัวเมียก็เลยช่วยอะไรไม่ได้
ไม่ยอมค่ะต้องเอาให้ถึงที่สุด
มีมีมีออกแบบว่าช้ำข้างในยังไม่ได้เข้าคุกเลยค่ะ
ยังเคยออกหมายเรียกไปแล้ว
แล้วเขาก็มามอบตัว
นี่แหละค่ะเป็นภาพที่แชร์กันในโลกออนไลน์
เป็นหญิงสาวราย หนึ่งนะคะก็มีแผลมีร่องรอยฟกช้ำปูน
บนใบหน้าทั่วร่างกายแล้วก็เธอบอกว่าเธอเนี่ยท้องหกเดือน
ถูกแฟนเก่าทำร้ายทั้งตบตีเตะต่อยลากไปตามถนน
ไม่มีใครช่วยได้แต่ยืนมอง
แล้วเธอถูกทำร้ายแบบนี้มาสี่ห้าครั้งแล้ว

ฝ่ายชายเนี่ยหึงที่เธอมีเพื่อนผู้ชายพาไปซื้อขนม
ทั้งที่เธอกับฝ่ายชายเนี่ยก็เลิกรากันไปแล้วด้วยนะคะ
หลังเกิดเหตุฝ่ายหญิงเข้าแจ้งความกับทางตำรวจสถานีตำรวจภูทรชิมพลี
อำเภอบางน้ำเปรี้ยวเมื่อวันที่แปดกันยายนที่ผ่านมา

แม้ว่าอีกฝ่ายจะบอกว่าไม่กลัวความผิด

แต่เธอบอกเธอไม่สนเธอจะเอาผิดให้ได้

บอกว่าต้องรอดูด้วยนะว่าจะแท้งลูกหรือเปล่า

รับความกระทบกระเทือนอย่างหนักเลยนะคะคุณผู้ชม

เพื่อเป็นหลักฐานทางคดีแล้วก็ได้ออกหมายเรียก
นุ่มที่ทำร้ายร่างกายผู้เสียหายไปแล้ว

เมื่อวานนี้ก็ออกหมายเรียกเป็นครั้งที่สองแล้ว
ถ้ายังไม่มารับทราบข้อกล่าวหา

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็พยายาม

จากฝ่ายที่ถูกกล่าวหาด้วยนะคะแต่